เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอ่านเหมือนกัน

แล้วยิงดับต่อหน้าหลานสาวของแม่ค้า

หลานสาวบอกอาม่าถูกดึงทองไป

เด็กห้าขวบยังไม่รู้ภาษีภาษาว่า

แล้วตอนที่ญาติไปหรือว่าคนไปเห็นเนี่ย
เห็นว่าศพตอนนั้นเพิ่งอุ่นอยู่เลยนะ

แล้วมันเป็นทาวน์เฮาส์ที่แบบสามคูหาติดกันสามห้องทะลุติดกันเนี่ยนะคะ
ร้านขายอาหารตามสั่งอยู่ริมถนนที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
พอเข้าไปดูเนี่ยเจอศพของนางน้ำอ้อยเวสพักดีอายุสี่สิบเก้าปี
แผลคือโดนยิงเข้าที่หน้าอกเหนือราวนมซ้ายนัดหนึ่ง
แล้วก็เจอมีดพระยาวสักฟุตหนึ่งวางอยู่
สร้อยของแม่ค้าเป็นสร้อยทองสองบาทแล้วมีจี้รูปกระต่ายเนี่ยหายไปนะคะ
ซึ่งตัวของผู้ตายนางน้ำอ้อยมีอาชีพขายอาหารตามสั่ง
ขายขนมอยู่ที่ตลาดนัดอยู่กับลูกสาวอยู่กับลูกเขย

ตอนนั้นลูกสาวไปซื้อของลูกเขยไปทำงาน
ตัวของนางน้ำอ้อยก็อยู่กับหลานสองคนอะ
หลานพยายามเล่าเหตุการณ์ให้ฟังวัยยังไม่ประสีภาษาเลยคุณผู้ชม
ขวบเองแล้วก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นกับอาม่าบ้าง
ตอนเด็กให้ข้อมูลกับตำรวจนะคุณนะ
โอ้โห นี่เราไปคุยกับคนที่เจอศพคนแรกคือนายธนพันธ์ค่ะ
เขาบอกแบบนี้ผมน่ะมาหามาหานางน้ำอ้อยเนี่ยนะทุกวันเลย
มาเช้าด้วยมาเย็นด้วยคือจะมาช่วยเก็บของนี่แหละค่ะ
ก็ผู้ตายเป็นคนใจดีนะบางทีก็เรียกผมกินข้าวบางครั้งก็ให้ตังค์ผม
วันที่ผมเข้ามาคือเมื่อวานผมมาดูแล้ว
เห็นว่าตัวนางน้ำอ้อยนอนอยู่ยังคิดอยู่เลยว่าเป็นลมหรือเปล่า
คือประตูหน้าไม่ได้ปิดนะแต่ปิดรั้วแบบรั้วเตี้ยข้างหน้านิดเดียวเอง
ก็เห็นนางน้ำอ้อยนอนคว่ำหน้าอยู่
จังหวะนั้นไม่กล้าเข้าไปไงกลัวว่าคนจะหาว่าไปลวนลามหรืออะไร
ก็เลยตะโกนเรียกตะโกนเรียกไปเฉยเรียกอยู่พักนึงไม่ตื่น
หลานสาวนั่งอยู่ตรงม้าหินหน้าบ้านนะคะ
จังหวะนั้นคนข้างบ้านกลับมาพอดีก็เลยบอกว่าให้ช่วยมาดูหน่อย
พอไปดูไปจับตัวดูโอ้โหยังตัวอุ่นอยู่เลย
ปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันเพราะเสียชีวิต
คือเพื่อนบ้านตอนแรกคิดว่าแค่เป็นลมนะ

ปั๊มหัวใจอยู่ปรากฏว่าเอาเห็นรูกระสุนแล้วก็เลือดมันทะลักออกมา
ต้องค่ะก็เลยรู้ไงว่าอ้าวนี่ถูกยิงเสียชีวิตแล้วนะคะ
นี่ค่ะคนที่มาเจอศพคนแรก
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าจังหวะที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ไปดูกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหน่อยคุณผู้ชม

นี่กล้องวงจรปิดแล้วเราชี้ลูกศรแดงเนี่ยค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดหน้าร้าน
แล้วพอจอดหน้าร้านคุณผู้ชมดูเขาลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินเข้าร้านไป
หายเข้าไปในร้านนานเหมือนกันนะคุณนะ

นี่ไงก็เลยถามว่าเอ๊ะจังหวะที่เขาหายไปเนี่ย
ข้างบ้านได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าได้ยินเสียงนะเหมือนจะทะเลาะกัน

นักข่าวของเราก็ย้ำถามได้ยินเสียงปืนไหม

หลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขาหายเข้าไปในบ้านนานสักพักนึงเนี่ย
พอเขาออกมาเขาก็มาขี่มอเตอร์ไซค์

เป็นหลักฐานที่ตำรวจคาดว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุนะฮะ

ใช่ค่ะส่วนวันนี้เนี่ยนะนักข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ญาติพี่น้องก็ยังโศกเศร้าอยู่นะคะ
รอจัดการเกี่ยวกับเรื่องของงานศพ

ก็บอกว่าครอบครัวคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย

พี่ก็มีปัญหามีคนมายืมตังค์แล้วก็ไม่คืน
พี่ก็เลยเหมือนกับโพสต์โพสต์ในเฟสต่อว่าแล้วก็มีปากเสียงกัน
เรื่องจริงมันจบไปแล้วไม่น่าจะถึงขั้นฆ่ากันแบบนี้

ว่าพี่ก็ไม่เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าคบกับใคร
ถ้าเกิดว่าพี่คบใครจริงน้องก็จะต้องรู้บ้าง

เนี่ยมีคนมาดึงสร้อยอาม่าไปแล้วก็มีเสียงดังโป้ง
อาม่าก็นอนกับพื้นอันนี้คือสิ่งที่หลานวัยห้าขวบ

ไม่ได้มีปัญหาแบบ อะไรกับใคร ก็ ก็มีแค่เรื่องเดียวเรื่อง ทวงเงิน ก็คือไปทวงเงิน อืม
คนลูกหนี้ไว้แค่นั้นหลานเขาก็ทำท่าบอกว่าดึงดึงสร้อยอีอ้อย
เด็กอะเนอะเด็กไม่รู้ภาษาว่าอาม่าถูกยิงแล้วอาม่าก็นอนเลย

เล่าให้ฟังบอกว่าสักสองสามอาทิตย์ก่อนมีพระทักแม่นะ
บอกว่าแม่ดวงตกแล้วจะมีอุบัติเหตุด้วยต้องระวัง
ตัวลูกสาวก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับแม่
แล้วตัวลูกสาวเองก็ติดใจนะว่าแม่ใส่สร้อยทองสองบาท
สร้อยเส้นเดียวต้องแลกกับชีวิตขนาดนี้เลยเหรอ
แต่ตำรวจยังตั้งปมไว้ทั้งชิงทรัพย์ทั้งชู้สาว
ขัดแย้งส่วนตัวแต่ญาติก็ยืนยันไม่น่าจะมีเรื่องชู้สาวเนาะ

ค่ะก็นี่แหละเพราะคนร้ายเข้ามาจริงร้านตอนนั้นก็ปิดแล้วไง
แล้วคุยกันทะเลาะกันแล้วมาใช้ปืนด้วย
ก็เดาไปในทางว่าจะเป็นคนรู้จักกับผู้ตายหรือเปล่า
ชิงทรัพย์หรือขัดแย้งส่วนตัวด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจก็ต้องทำหน้าที่ต่อไป
เพื่อตามจับตัวคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะคะ